ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคุกคามทางเพศทำร้ายร่างกายอะไรต่าง
ล่าสุดนี่นะครับคุณผู้ชมกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลมีการแถลงในวันนี้

กรณีแรกเนี่ยนะครับสสกทมของก้าวไกลที่มีข่าวว่าไปทำร้ายร่างกายผู้หญิง
ตอนนี้มติออกมาคือตัดสิทธิ์ นะครับการรับตำแหน่งต่างๆอันนี้ที่หนึ่ง
คนที่สองที่เป็นอดีตผู้สมัครสอสอชัยภูมิมีข่าวล่วงละเมิดทางเพศ
มติของกรรมการบริหารครับให้ออกจากสมาชิกภาพไปเลยนะครับ
ส่วนล่าสุดก็คือสสปราจีนบุรีเรื่องของแชทไลน์เมื่อกี้ ให้ดู เมื่อกี้ที่
อันนี้ ยังเขาเรียกไงสอบสวนกันอยู่จะได้ข้อสรุปในเดือนนี้แหละตุลาคมนะครับ
โดยวันนี้ครับโฆษกพระเก้าไกลนะครับคุณพระฤทธิวัชรสินนะคุณไอติม
มีการแถลงข่าวครับบอกว่ากรรมการบริหารพรรคก้าวไกลครับ
มีมติลงโทษนายสิรินสงวนสินสสกรุงเทพก้าวไกล
กรณีทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บทำลายโทรศัพท์มือถือ
ถ้อยคำไม่เหมาะสมต่อผู้หญิงคนดังกล่าว
พักก็มีมติครับตัดสิทธิ์ที่พึงมี
คือไม่เสนอชื่อดำรงตำแหน่งในพักตำแหน่งประธานกรรมาธิการ
แล้วก็มีการคาดโทษเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าก่อเหตุดังกล่าวขึ้นอีก
จะมีการยกระดับก็คือขับออกจากสมาชิกภาพนะฮะจากการเป็นสมาชิกพรรคไปเลยนะครับ
กรณีที่สองครับคุณเกรียงไกรจันกกพึ่งนะฮะอดีตผู้สมัครสสชัยภูมิครับ
ตรวจสอบแล้วว่ามีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศต่อหญิงผู้เสียหาย
ขัดต่ออุดมการพักชัดเจน ผิดวินัยพักร้ายแรง
กรรมการบริหารพรรคมีมติให้ลงโทษครับขับออกจากสมาชิกภาพในทันที
อันนี้เป็นอดีตผู้สมัครนะครับไม่ใช่ตัวสส
คนที่สามครับก็คือกรณีแชทไลน์นะครับ
คุณวุฒิพงศ์ทองเหลาครับปราจีนบุรีเขตสองก้าวไกล
ถูกร้องเรียนว่ามีการไลน์ไปคุยลักษณะคือคุกคามทางเพศครับ
ผู้หญิงที่เคยเป็นทีมงานของพักคุณผลิตเนี่ยบอกว่า
คณะกรรมการวินัยเริ่มตรวจสอบข้อได้จริง
ซึ่งพบว่าข้อกล่าวหานั้นมีมูลนะครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบพยาหลักฐาน
เพิ่มเติมให้ครบถ้วนครับแล้วก็ยืนยันว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้นะครับ
คุณพระฤทธินั้นยอมรับว่ายังมีข้อมูลว่าสอสอของพักอีกหนึ่งคน
อาจเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศครับแม้ว่ายังไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนโดยตรง
แต่ตอนนี้เร่งติดต่อไปยังผู้เสียหายแล้วอยู่ในระหว่างเตรียมความพร้อมให้ข้อมูลยืนยันว่า
ทางพรรคเนี่ย จะไม่ทนนะฮะต่อการกระทำผิดทางเพศ แล้วก็จะลงโทษโดยไม่สนต่อผลกระทบ ที่จะตาม มาครับ การคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะรูปแบบใดหรือไม่ว่าจะมีการสำหรับทั้งสองกร
บวนการ สอบสวนนะครับทางพรรคก็ขอยืนยันว่าเราจะทำเต็มที่ในการหาข้อสรุปโดยเร็วนะครับและหากได้ข้อสรุปว่าเป็นความผิดทางพรรคก็ยืนยันครับว่าเราจะไม่อดทนต่อการกระทำผิดทางเพศ
โดยจะดำเนินการลงโทษโดยไม่สนต่อผลกระทบทางการเมืองที่ตามมานะครับ
เพราะว่าสสไม่ใช่เพียงจำนวนที่เราต้องการ
แต่คือคือผู้แทนราษฎรแบบไหนที่เราอยากเห็น
เนี่ยครับคุณผู้ ชมฟังจากการแถลงคือตอนนี้ล่าสุดเนี่ยสี่กรณีนะ ค่ะ อืม
กรณีที่สี่คือกรณีล่าสุดนั้นนะครับ
มีการร้องเรียนมาแล้วพยายามติดต่อยังผู้เสียหายแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นใครนะครับ
แต่ว่าสามกรณีแรกก็มีบทลงโทษต่างๆตามออกมานะครับ